ดูอีกหนึ่งวงเล่าที่ฉะเชิงเซากันบ้างค่ะ
คราวนี้สามคนเพื่อนสนิทนั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
เพื่อนคนหนึ่งซื้อถั่วมาซื้อมาแบ่งกันทาน
แต่ว่ามีคนหนึ่งกินไปสองถุงแล้วจะกินอีก
ที่เหลือก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วล่ะกินไปสองถุงแล้วเลย
เกิดเป็นเรื่องทะเลาะวิวาสจนถึงขั้นหัวร้างข้างแตกกันเลยค่ะ
กูซื้อทั่วดินเนี่ยมึงกินเนี่ยกูกูวางว่าพ่อใจกูกูซื้อมึงกินเนี่ยกูพยายามที่สมานไม่ตีกับมึงเนี่ย

ตีกูก่อนมึงมึงหมายความว่าไงอ๋อ ฮะ มึงตีกูมึงดูดิ ตีมึงเด้อ ตีมึงเด้อ
กูแตกเนี่ยมึงดู หัวแตกหัวแตกหัวแตก ที่คุยตั้งไหนโอ้
ถั่วเป็นเหตุจริงคุณผู้ชมดูสิเลือดอาบเลย

นั่นน่ะสิคือไม่รู้ว่าหิวหรืออะไรนะ

นี่ที่เห็นเลือดอาบขนาดนี้คือนายสุริยาหอมชื่นอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
อาการแน่นอนยังเมาอยู่เมาหนักด้วย
คนนี้นะคนที่หัวแตกเนี่ยยังเมาหนักอยู่
ช่องคู่ขนานขาเข้าชนบุรีค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาเขาบอกว่า

แล้วก็จะได้นำตัวส่งรักษาโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด

บาดเจ็บเหมือนกันที่บอกเดี๋ยวดูสิปากแตก

บาดเจ็บเล็กน้อยค่ะว่าน่าจะเป็นคนข้างหลังที่ยืนอยู่
ถามนายวุฒิชาติคนที่เล่าเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ที่เสียงดัง
เขาบอกว่าก็นั่งกินเหล้ากินเบียร์อยู่ด้วยกันนี่แหละ
ตัวเองซื้อถั่วมาสี่ถุงมีกันสามคนนะ

ทีนี้นายสุริยาถั่วหมดแล้วไง

นายสุริยาก็คว้าขวดมาตีศีรษะเฉยเลย
อยู่คือพอไม่แบ่งถั่วให้เพื่อนก็คว้าขวดมาตีตีหัว

ชกต่อยกันจนนี่แหละสามคนบาดเจ็บไปตามตามกัน